คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องที่ชายวัยห้าสิบหกปีที่เป็นรปภเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล
แล้วมีการหนีออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปหาภรรยาหาลูกแล้วปรากฏว่าเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมพอมาตรวจสอบปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ติดโควิดสิบเก้า
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ หกสิบห้า สบคเนี่ยแถลงไปเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา ครับ
แต่ทำไมเราถึงเพิ่งนำเสนอข่าวนี้เพราะว่าไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตคนนี้เพิ่งออกมา
ใช่นะครับแต่จริงก็อย่าเพิ่งตื่นตกใจว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเป็นผู้เสียชีวิตที่รวมยอดในการแถลงไปแล้วนะฮะ
ซึ่งใน เฟซบุ๊ก เรารักพระสมุทรเจดีย์เนี่ยนำไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตคนนี้คือเสียชีวิตวันที่สามมกราคมนะคะ
ไขมันในเลือดสูงเป็นโรคเบาหวาน
กิจวัตรประจำวันในการประกอบอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย
สวมหน้ากากอนามัยจะสวมหน้ากากผ้า
ตอนที่ปฏิบัติงานเป็นประจำอยู่แล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมคะดูกันหน่อยค่ะ

ไทม์ไลน์ไล่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ
คือผู้ป่วยคนนี้อยู่ที่ห้องเช่า
ซอยช้อยเพ็งที่หมู่สิบ
คือเขาอยู่ห้องเช่านี้คนเดียวนะคะ ที่สมุทรปราการนี่แหละ
แต่จะมีเพื่อนรอปภเนี่ยมาร่วมดื่มสุราในห้องเนี่ยเป็นประจำเลย
รวมกลุ่มกินเหล้ากันนะฮะ ใช่พอ
ห้าธันวาคมก็มาทำงานที่บริษัทอยู่ข้างหมู่บ้านเอื้ออาทรประชาอุทิศ
มาตามปกติค่ะแต่ก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง
ทีนี้บริษัทก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลประชาพัฒน์ในกรุงเทพมหานคร
เพื่อรักษาแล้วก็ดูอาการ
แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันที่ผู้ป่วยหนีออกจากโรงพยาบาลประชาพัฒน์
แล้วก็เดินทางมาที่หมู่บ้านเอื้ออาทรประชาอุทิศที่ตึกหนึ่ง
คืออยู่ห่างจากที่พักของเขาสักห้าสิบเมตร
มาทำไมมาเพื่อที่ เขาเนี่ยอยากเจอภรรยากับลูก
ขึ้นไปที่ห้องพักของภรรยานะแต่ไม่เจอ
ซึ่ง เขาไม่เจอเขาไม่ได้เจอภรรยา อยู่แค่ข้างล่าง อ๋ออยู่แค่ข้างล่าง อยู่แค่ข้างล่าง
ทีนี้วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยเขาก็มีการเดินทางไปมาระหว่างหมู่บ้านเอื้ออาทรประชาอุทิศ
แล้วก็ห้องเช่าของเขาในซอยช้อยเพ็ง เพื่อที่จะรอพบภรรยาไง ครับ
ทีนี้ก็มีการกลับไปนอนรออยู่ที่ห้องเช่าด้วย ตัวผู้ป่วยรายนี้ ครับ
แต่ทีนี้อาการซุดไงอาการเขาซุดนะ ก็เหนื่อยหอบแหละไม่มีแรง
อาการซุดวันที่สามสิบก็โทรมาหาภรรยาโทรหาลูก
แต่ว่าทางลูกแล้วก็ภรรยาไม่ได้มาหาผู้ป่วยรายนี้นะ
ก็บอกว่าให้เขาไปหาหมอเองทีนี้ผู้ป่วยรายนี้ก็เลยเดินทาง
ไปหาหมอเองด้วยรถเมย์วัดคู่สร้างพาหุรัฐ
พอวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยแพทย์ก็มีการส่งตรวจโควิด
แล้วพบว่าติดเชื้อ ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาถึง สาม มกราคมเนี่ยนะคะ
ผู้ป่วยรายนี้อยู่ที่โรงพยาบาลประชาพัฒน์แผนกผู้ป่วยหนัก
แล้ววันที่สามมกราคมตอนเย็นประมาณห้าโมงสี่สิบนาที
ผู้ป่วยคนนี้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ระบบหายใจล้มเหลว ปอดอักเสบจากการติดเชื้อรุนแรง และติดโควิด
สิบเก้า ซึ่งพอเรื่องนี้เผยแพร่ออกมาเนี่ยนะคะ
ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบคือผู้ใหญ่สุรศักดิ์ศรีพระราม
ก็เอาเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดเอามาฆ่าเชื้อทั้งในห้องพัก
แล้วก็บริเวณที่พักของผู้เสียชีวิตรวมถึงต้องทยอยฆ่าเชื้อ
ในพื้นที่อื่นของหมู่บ้านด้วยนะคะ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
เราก็ได้ลงมาฉีดยาฆ่าเชื้อไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วทั้งหมอทางอนามัย
ก็ลงมาให้ความรู้เกี่ยวกับชาวบ้าน

เชื้อโรคตัวนี้ว่าเราต้อง ใส่แมส

แล้วเราก็วันนี้เรามาฉีดเป็นรอบที่สอง
ฉีดซ้ำเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค
พอรู้ข่าวว่าทางผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
มาที่หมู่บ้านเอื้ออทรก็จะต้องไปเช็คแหละ
ว่าไปที่จุดไหนบ้างต้องฆ่าเชื้อต้องทำความสะอาด
ลูกแล้วก็ภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วก็เพื่อนบ้านอีกสองคน

เจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวไปกักตัวไปตรวจโควิดสิบเก้าแล้ว
แล้วสาเหตุที่ผู้เสียชีวิตกับภรรยาและลูกไม่ได้อยู่ด้วยกัน

หลังจากที่ผู้เสียชีวิตหนีออกจากโรงพยาบาล
ก็ภรรยาและลูกก็มีการไปเยี่ยมไปมาหาสู่กัน
แล้วยืนยันว่าผู้เสียชีวิตอยู่แค่ชั้นล่างอาคารเท่านั้น